ค่ะกิจกรรมของแกนนำกลุ่มประชาชนปลดแอบก็ยังขึ้นเวทีปราศัยอย่างต่อเนื่องนะคะ
แม้ว่าบางช่วงบางตอนจะมีสายฝนตกปล่อยลงมาค่ะ
ซึ่งแก่นำก็ยังยืนยันว่าคืนนี้นะคะจะอยู่ชุมนุมปะใสจนครบเวลาที่ขออนุญาตค่ะ
ผ่านมาแล้วกว่า หก ชั่วโมงนะคะที่กลุ่มประชาชนปลดแอกชุมนุมเรียกร้องที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
โดยแก่นำยังสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นเวทีปราศัยอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งเนื้อหาที่กล่าวที่แก่นำกล่าวบนเวทีประสัยก็ยังเป็นการยืนยันในข้อเรียกร้องสามข้อที่ยื่นให้กับรัฐบาลค่ะ
นอกจากนี้ค่ะแก่นำยังได้ขึ้นเวทีประสัยยืนยันว่าการชุมนุมใหญ่ในวันนี้นะคะ
ไม่ได้อยู่มีใครอยู่เบื้องหลังตามที่มีบุคคลบางกลุ่มกล่าวหา
ซึ่งแก่นนำได้เรียกร้องให้ผู้ชุมนุมร่วมกันประนามผู้ที่กล่าวหาว่าการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษามีเบื้องหน้าเบื้องหลังทางการเมืองค่ะ
ซึ่งการกล่าวหาในครั้งนี้นะคะทางแก่นำก็มองว่าถือเป็นการยัดเยียดข้อกล่าวหา
พร้อมกันนี้ค่ะยังยื่นข้อเรียกร้องให้ทุกฝ่ายร่วมกันพูดคุยหาทางออกเรื่องต่างๆร่วมกันรวมถึงข้อถกเถียงเรื่องปฏิรูปสถาบันกันอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาค่ะ
และก่อนหน้านี้นะคะก็มีสายฝนตกปล่อยลงมาแต่แกนนำก็ยังปราศัยย้ำว่า คืนนี้จะขออยู่ชุมนุมจนครบเวลาที่ขออนุญาตและขอให้ผู้ชุมนุมติดตามไฮไลท์ที่จะมีต่อจากนี้จะมีคนสำคัญขึ้นเวทีปราศัยค่ะ
ส่วนเวทีที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้ยื่นขออนุญาตนะคะก็ได้มีการยื่นขอขยายเวลาชุมนุมจากเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะไปเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาแต่ว่าทางตำรวจได้ขอความร่วมมือให้ชุมนุมถึงแค่เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาเท่านั้นค่ะและขอให้เลือกบุคคลที่จะขึ้นปราศัยบนเวทีกำหนดประเด็นที่จะพูดถึงและให้หลีกเลี่ยงการ
ที่ใช้อารมณ์ยั่วยุให้เน้นการปราศัยโดยใช้เหตุผลเพื่อลดความแตกแยกในสังคมค่ะและลดการดำเนินคดีโดยไม่จำเป็นส่วนกรณีที่ผู้ถูกออกหมายจับ ไปแล้วก่อนหน้านี้นั้นนะคะหากต้องการขึ้นปราศัยอีกก็ขอให้ระมัดระวังถึงข้อกำหนดของการปล่อยตัวชั่วคราวตามที่ศาลกำหนดด้วยค่ะ ค่ะเวลาที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้รับการอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะคะแต่ว่าจนถึง
แล้วก็มีการแจ้ง บนเวทีด้วยนะคะว่าหลังจากที่การชุมนุมเสร็จสิ้นนะคะแกนนำประชาชนปลดแอกที่ถูกออกหมายจับก่อนหน้านี้นั้นนะคะก็จะเดินเท้าไปที่สน.สำราญราชเพื่อที่จะมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะศิริวรรณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ ค่ะขอบคุณคุณศิริวัลและทีมข่าวด้วยนะคะ ครับก็ทางแกนนำกลุ่มประชาชนปลดแอกบอกว่าขออนุญาตในการชุมนุมเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเสร็จสิ้น ใช่ค่ะ

ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศของการชุมนุมในวันนี้นะฮะ นะคะ